มันก็ไปอุ้มน้ำอยู่บนหลังคาแห่งหนึ่งที่วัดนะคะ

แล้วปรากฏว่าศาลาวัดแห่งนี้อยู่ดีๆก็พังครืน

ในจุดที่ปกติเนี่ยพระก็จะนั่งอยู่บริเวณนั้นพอดี
แต่โชคดีจริงๆว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพตอนที่ศาลาเนี่ย
ถล่มลงมาได้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ
ไม่มีใครอยู่โชคดีจริงๆจุดที่ถล่มลงมาเห็นไหม
ตรงที่เขาวางพรมสำหรับพระท่านนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น พอดี แล้วมันจุดตรงนั้นพอดิบพอดีเป๊ะเลย
หน้าพระประธานนะคุณ โอ้พอดีเลยนะคะ เออ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดหนองยอสามัคคีอำเภอไผ่สาลีนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อวานเนี้ยตอนสักประมาณห้าโมงเย็นได้ พระปิยะปิยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุหลวงพ่อเนี่ยออกไปรับกิจนิมนต์นอกวัด
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยโทรไปบอกว่าหลวงพ่อมันได้ยินเสียงอะไร
ก็ไม่รู้นะมันดังสนั่นอยู่ในสาราวัด
บนนั้นไม่มีใครอยู่เลยมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
หลวงพ่อรีบกลับมาที่วัดหน่อยไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไร
สุดท้ายนะคะก็เปิดวงจรปิดดูนี่เลยลงคลื่นมาแบบเมื่อกี้ค่ะ
สาราวัดพังถล่มลงมาลงมาหน้าพระประธานพอดีเลย
คือนอกจากเศษกระเบื้องแล้วเนี่ยนะมีไปเจอกิ่งไม้เศษกิ่งไม้
รังนกขนาดใหญ่นกพิราบตกลงมาหนึ่งตัวด้วย
ตายอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีเลยนี่อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
เอาหมามากัดกินอีกเอา อ้าวมากินซ้ำลงไปอีกอะนะ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าตรงนี้ปกติหลวงพ่อจะนั่งสวดมนต์ทำวัดเป็นประจำเลย
เพราะว่าตอนที่ช่วงหลังคาพังถล่มลงมาเนี่ยคาดว่าแหมมันอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องมานานเป็นสัปดาห์แล้ว
ทีนี้นกมันดันไปทำรังอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ห้อยอยู่ตรงใต้ช่อฟ้าบนหลังคานั่นแหละ
สุดท้ายรับน้ำหนักไม่ไหวฝนสะสมอยู่บนนั้นหลุดใส่กระเบื้องหลังคาลงมา
ลุลงมาด้านล่างนะคะที่มีความสูงเกือบสิบเมตร
ประกอบกับสาราหลังนี้ก็เก่าแก่แล้วไงสร้างมานานกว่าสี่สิบปีแล้วอะ
พังถล่มลงมาอย่างที่เห็นเลยล่ะค่ะ จังหวะที่พังลงมาแล้วควันลงมาตรงหน้าองค์พระเนี่ยนะ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูภาพนะทีมงานลองเพลย์เหมือนแบบ
เหมือนมีอะไรลงมาจุติหน้าองค์พระประธานไหมเนี่ยเนี่ย ตุ้มแล้ว ควันกระจายแบบเนี้ย อ๋อใช่ใช่
แล้วตรงหน้าองค์พระพอดีอะ แล้วลงมาแบบกลองคลื่น เออมันก็ช่างลงมาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะฮะระวังกันด้วย ค่ะ